มาดูเรื่องโชคมาดูเรื่องความเชื่อ

สิงหาคมนี้คุณผู้ชม ว่าจะได้
ที่ส่งมานะลุ้นกันว่าอยากจะได้สิบล้าน
หรือว่ารางวัลรวมทั้งหมดสามสิบสองล้านบาทนะฮะ
กับการร่วมสนุกทายผลฟุตบอลนะฮะ

ส่งมอบมาแล้วนะคะหลังจากการคัดแยกมาอย่างยาวนานนะคะ
คัดแยกปรายศนียบัตรที่ทายถูกนะ
ก็นี่แหละค่ะมีพิธีส่งมอบปรายศนียบัตร
จากบริษัทปรายศนีย์ไทยจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมพี่แจ๊คคนที่ตอบถูกนะ

คือผู้บริหารของเรานะคะคุณจูเนียวัชระวัชรพล
ค่ะก็มอบให้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อทำการจับรางวัลหาผู้โชคดี
ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้
ที่โกดังสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และนี่ที่เห็นยืนประกบข้างอยู่นะคะสวยแบบนี้

ไม่เคยเจอกองปรายศนียบัตรที่โอ้โหเยอะมากขนาดนี้ค่ะ

เยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลย
คือไม่คิดว่าจะมีคนที่ยังทายผล
ฟุตบอลโลกทางปรายศนียบัตรด้วย
เพราะว่าทุกวันนี้โลกออนไลน์เยอะมาก
แต่ว่าคนไทยก็ยังนิยมปรายศนียบัตรอยู่ค่ะ
มาเป็นสักขีพยานในการมอบด้วยเนาะ

โปร่งใสยุติธรรมทุกใบถึงมือแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับวันที่แปดนี้นะคะทุกท่านไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะว่าไทยรัฐมีการดูแลปรายศนียบัตรเหล่านี้อย่างดีนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้มาจากดวงดวงดีมากจริงค่ะ
ใช่ ค่ะเดี๋ยว จะ ได้เห็นโฉมหน้า กันแล้วนะคะว่า ใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ ใครจะเป็นผู้ โชคดีนะโอ้โหสุดยอดจริง สิบ ล้านบาทนะคุณผู้ชม ค่ะก็มาลุ้นกันนะคะ วันที่แปดสิงหาคมค่ะ อ่า
แล้วก็มีรางวัลยิบย่อยอีกเยอะเลยทีเดียว
ก็ติดตามได้นะคะทางไทยรัฐทีวีของเราในวันพุธที่ แปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ